พี่แท็กซี่สองคนนี้เขาอยู่กลุ่มเดียวกันนะ อยู่ในบขสที่ขอนแก่น ค่ะ
รอรับผู้โดยสาร ปรากฏว่าไม่รู้ว่าใครยุแยงตะแคงรั่ว
เล่นเกมการเมืองกันในกลุ่มปรากฏว่าแตกคอกัน อืม
พี่เข้มเดินมาเลย พี่เข้มเดินมาจะต่อยพี่ธิติวัฒน์ ค่ะ
ปรากฏว่าพี่ธีรวัตรหลบแล้วสวนป้งแบบนี้นะฮะ
นี่แหละพี่เข้มมาเดินหาเรื่อง มาเลยนะครับลักษณะนะลักษณะมีเพื่อนเดินมาด้วย ค่ะ
แล้วปรากฏว่าพี่ธิติวัฒน์เนี่ยนั่งอยู่ มาคุยกันเอ้ยเข้าไปพูดอะไรในแอปวะ ค่ะ
อะไรแบบนี้เขาคือเขามีแอปที่ใช้คุยกันเรื่องของการทำงาน
ลักษณะเหมือนกันแหม่คุยให้แตกคอกันนี่ก็บอกว่าไม่ได้เข้าแอปเลยไม่ได้เข้าแอปเลย
นะฮะพี่เข้มดูจะไม่ฟังต่อยเข้าไปปั๊บอ่า
พี่ธีวัฒน์บอกว่าอ้าวพี่ต่อยผมก่อนพบป้องกันตัวพบล่วงเลย
จอดรถรอผู้โดยสารเป็นคิวแรกเข้ม
เนี่ยคู่กรณีก็เดินมาพูดจาหาเรื่องแล้วก็ออกตัวแทนคนรู้จักบอกว่า
เขาเนี่ยไปพูดจาเหน็บแนมในแอปพลิเคชันแอปพลิเคชันหนึ่งที่ชมรมแท็กซี่เนี่ย
ใช้ติดต่อให้บริการลูกค้า ทั้งที่เขาบอกแล้วเขาไม่ได้ทำไม่ได้พูด
แต่เข้มไม่ฟังเข้มไม่ฟังต่อยเขาก่อนแต่เขาหลบได้เลยสวนไป
หมัดหนึ่งเพื่อป้องกันตัว ส่วนเหตุผลที่โพสต์คลิปคือต้องการต้องการขอความเป็นธรรมครับ
เพราะว่านะฮะในเข้มเนี่ยเดี๋ยวจะพาพวกมาเล่นเขาอีกหรือเปล่า
อยากให้เรื่องจบแค่นี้นะครับต่างฝ่ายต่างแยกกันไปทำมาหากินเถอะ
อาชีพเดียวกันอะฟังพี่ธิติวัฒน์หน่อยฮะ
ตอนนั้นรู้สึกว่าจะมีพูดกระทันกระทบกันในซีโร่ กับเขา
ที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์นะครับ ซึ่งเราไปวนหาผู้โดยสาร
และตั้งแต่นั้นมาเขาก็ไม่พอใจผมเจอหน้าทีไรเขาก็จะยืนมองหน้า
โดยที่เขาไม่ได้ทำอะไรแต่คอยจะจ้องผมตลอดเวลา

ผมคิดว่าตรงนี้มีส่วนเกี่ยวด้วยครับที่เขาไม่พอใจ
ฟังความสองข้างนะไปฟังพี่เข้มบ้าง
พี่เข้มอายุสี่สิบหกคู่กรณีเล่าบอกว่าโอ้โหเขาเจ็บมือบวมเลยนะ
ขับแท็กซี่ไม่ได้เลยตอนนี้เหตุผลที่ทำไปโมโหไง
โมโหอะไรพี่โมโหเนี่ยธิติวัฒน์เนี่ยพูดจาทำให้คนอื่นเข้าใจผิด
ญาติผู้ใหญ่ของเขาเนี่ยเป็นตัวตั้งตัวตีทำให้แท็กซี่แตกกันเป็นสองฝ่าย
คือคล้ายมีการเล่นเกมการเมืองในกลุ่มแท็กซี่ว่างั้นเถอะ
เรียกคนขับแท็กซี่ย้ายไปอยู่สนามบินขอนแก่นแทนบขศสาม
ประกอบกับเมาแล้วบันดาลโทษะด้วยตอนนั้นน่ะก็เลยลงมือไปนะ
ยอมรับว่าเขาผิดแหละอยากจะขอโทษเหมือนกันอยากให้จบ
อยากจะแยกย้ายกันทำมาหากินฮะ
คือทีแรกมันช่วงลงประธานนะครับมัน
เขาก็อยาก อยากจะให้ คนของเขา คนของเขามามีตำแหน่งมี มี อืม
มีมีหน้าที่ตำแหน่งในในที่ที่ให้แท็กซี่เลือกมา
พอดีคนของเขาไม่ได้ ไม่ได้ อ่าน
การลงคะแนนผมก็เลยไม่พอใจ ผมก็เลยคือพูด อยากจะให้คน ใกล้คนสนิทคนที่เขามาเป็น มีอำนาจพูดง่ายๆครับ
ก็เหมือนกับเป็นเหมือนกับเรื่องการเมืองไหมพี่ ครับครับคล้ายๆกันนะครับแล้วก็ไม่ก้าวก่ายญาติ ญาติผู้ใหญ่ของคนอื่นก็ก็เอาโอเคก็ทำมาหากินกันไป ครับ
ก็ใจเย็นกันนะพี่นะร่วมอาชีพด้วยต้องเจอกันอีกนาน
คุณเข้มก็ยอมรับแล้วก็ขอโทษเรื่องก็น่าจะจบลงด้วยดีนะคะ